อย่างเรื่องของสุนัขกัดเด็กนี่ก็มีอีกแล้ว
คราวนี้ถึงขั้นหูขาด
ใช่คือน้องกำลังก้มไปพอดีสุนัขมาเข้าหูซ้ายแล้วก็ที่ศีรษะน้อง
และกัดเด็กหูขาดนะฮะเด็กหญิงวัยแค่สี่ขวบเท่านั้นนะครับ
แล้วนึกถึงอนาคตในภายภาคหน้าน้องก็ต้องกลายเป็นคนที่หูขาดไป
คือตอนนี้น้องยังหวาดภาวะอยู่นะ
คือทางครอบครัวของน้องบอกว่าอย่าพูดคำว่าหมาให้น้องได้ยินเลยนะ
คือน้องจะกลัวมากแล้วน้องก็เป็นคนรักสวยรักงามด้วยค่ะเด็กผู้หญิง
ก็ถ้าพูดเรื่องหูเรื่องป่าเนี่ยน้องจะแบบจะกลัว
ตอนนี้ก็เลยพยายามให้น้องสภาพจิตใจดีขึ้นก่อน
คือถ้าท่านย้อนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
เรื่องของน้องที่ถูกสุนัขของเพื่อนบ้านรุมกัดจนเสียชีวิตเนี่ย
อันนี้ก็คล้ายกันคือไม่เสียชีวิตนะ
ก็คือบาดเจ็บจนหูขาดแต่ก็คือสุนัขของเพื่อนบ้าน
คราวนี้น้องเข้าไปเล่นในบ้านของเขา
จังหวะที่จะออกมาก็หยิบของเข้ามาด้วย
เพื่อนบ้านกันนะนะเข้าออกกันบ่อยของหล่น
หมามันก็หวงของนะก็เลยขย่ำเขาเลยนะฮะ
งับไปที่หูแล้วก็แบบกัดกระชากเลยเนี่ย
เจ้าของเข้ามาช่วยง้างปากมันออกทันนะนะ
แต่หูขาดร่วงลงมาเลย
โอ้โหเจ้าของหมาบอกก็ช่วยแล้วไงก็เก็บหูของน้องอะ
แล้วเอาหูนี้ไปส่งให้ที่โรงพยาบาล
แต่ทางครอบครัวของน้องบอกว่าก็ทำแค่นั้นเอง
หลังจากนั้นก็ไม่มาดูมาแลไม่มาติดต่อแล้วก็เงียบไป
อยากจะให้เจ้าของสุนัขรับผิดชอบด้วย
คือครอบครัวบอกว่าไม่ได้ต้องการเรียกร้องเงินทองอะไรเลยนะ
ใช่เจ้าของก็เป็นแค่คนเก็บของเก่าขายค่ะ
ครอบครัวของน้องรู้ว่าไม่ได้มีสตุ้งสตังค์อะไรหรอก
แต่น้ำใจไงในการมาถามถ่ายมาดู
คือเขาเห็นว่าตั้งแต่แรกคือการมาดูมาเป็นห่วงเป็นใยกันเนี่ย

วันนี้ทางคุณย่าแล้วก็ญาติของน้องเด็กหญิงวัยสี่ขวบนะครับ
ซึ่งชื่อเล่นก็คือน้องบีบีนะฮะ
น้องบีบีถูกสุนัขที่เป็นสุนัขพันธ์ไทยหลังอ่าน
ผสมกับบางแก้วโอ้โหดุทั้งคู่
อายุแปดเดือนเป็นตัวผู้นะชื่อว่าเจ้าตูบนะครับ
กัดที่ใบหูจนขาดนะฮะ

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ
วันนี้ทางย่ากับญาติญาติก็มาที่สพวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาด้วยนะครับ
เพื่อให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีความที่เกิดขึ้น
นางสมบัติทุมจังหรีดซึ่งเป็นย่าของเด็กนะครับ
บอกว่าตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุนะ
ก็มีในทองซึ่งเป็นเจ้าของสุนัข
เอาหูของน้องบีวีที่ถูกกัดจนขาดเนี่ย

หลังจากนั้นฝั่งของเจ้าของสุนัขก็ไม่เคยมาอีกเลยนะครับ
นี่ก็วันที่สี่แล้วนะฮะไม่มาอีกเลยนะครับ
ขณะนี้ต้องการให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
ก็คือนางมนต์ในบ้านที่เลี้ยงสุนัขเอาไว้เนี่ย
มาถามถ่ายอาการของน้องบีบีบ้าง
เพราะว่าทำเหมือนกับไม่สนใจใยดีอะไรเลย
คือทางฝั่งของครอบครัวของน้องบีบีก็ยอมรับ
ว่าเด็กเข้าไปที่บ้านเขา ไปเล่นกับสุนัขของเขา
แต่ก็ด้วยความเป็นเด็กไม่รู้ภาษาไงก็ไปเล่นบ้านนั้นทุกวัน

ไม่คิดจะสงสารเด็กไม่มาเยี่ยมเด็กบ้างเหรอ
อกจากนี้นะครับ ทางฝั่งญาติของน้องบีบีบอกว่า
ก็ได้ข่าวว่าวันนี้ฝั่งของเจ้าของสุนัขบ้านของเจ้าของสุนัขเนี่ยไปติดต่อกับผู้ใหญ่บ้าน จะให้พามาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นคือส่วนตัวก็ยังคิด
ทำไมไม่มาเองทำไมต้องไปหาผู้ใหญ่บ้านแล้วจะให้ผู้ใหญ่บ้านพามา
คือเรื่องแบบนี้เนี่ยน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนบ้านมาขอโทษกันก็ได้
เมื่อไม่มาขอโทษไม่มาดูแลกันแบบนี้ไม่เป็นห่วงบรรยายกันแบบนี้

ต้องการแต่ให้นางมนต์กับลูกสะพ้ายเออ มาถามถามหลานมั่งหลานเป็นยังไง
แบบมามาดูมาถามขนาดบ้านอยู่ติดกันเขายังไม่มาถามเลย
ว่าหลานหลานน้อยเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย
เราไม่เคยเรียกร้องเอาเงินเขานะเราอยากให้เขามาดูมั่ง
แวะมาดูอะไรถามถ่ายแบบบ้านเดียวกันอะเคยอยู่ด้วยเคยกินด้วยกันอะ
เขาก็เงียบไปเลยเขาไม่มา มาแต่ในทองวันแรกวันเดียว
วันนี้เขาไปติดต่อผู้ใหญ่บ้านเขาอยากมาขอโทษเรา
แต่เรา แต่มันก็ตั้งสี่วันแล้วนะ เราจะยอมหรือเปล่า เออ มันเลยเวลาขอโทษแล้วอะ
ก็มีญาติของน้องบีบีนะครับบอกว่าวันนี้ตำรวจก็เรียกผู้ที่เห็นเหตุการณ์
ผู้ที่เป็นพยานแวดล้อมทั้งหมดรวมถึงตัวญาติคนนี้ที่ชื่อว่านางสาวโนราเนี่ย
ก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อประกอบสำนวน
ในการแจ้งข้อหากับเจ้าของสุนัขนะครับ
ซึ่งทางฝั่งเจ้าของสุนัขไม่มีการติดต่อพูดคุยมาเลยนะครับ
ฝั่งของน้องบีบียืนยันว่าแค่ต้องการน้ำใจกับจิตสำนึก
ความเป็นเพื่อนบ้านเพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้กัน
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันน่าจะเป็นห่วงเป็นใยเหลวแลเด็กบ้าง
พอเกิดเรื่องขึ้นกลับไม่ใยดีทางครอบครัวน้องบีบียืนยันว่า
ไม่เคยเรียกร้องไม่ได้ต้องการเงินทองอะไร
เพราะความจริงแล้วก็เป็นคนที่รักสุนัขกันเหมือนกัน
แต่คนที่เป็นเจ้าของสุนัขก็ต้องดูแล
ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นพร้อมกับยืนยันว่า
เรื่องนี้ก็คงต้องให้ตำรวจดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะฮะ ณวันนี้ไม่ต้องการแล้วค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเรา
ไม่ได้เรียกร้องเงินทองจากเขา เราแค่ต้องการน้ำใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอะเด็กอะเด็กมันเป็นเยอะขนาดเนี้ยใช่เพราะว่าเขาเมินเฉย ก็คือณวันนี้ก็คือเราคือปล่อยไปตามกฎหมายให้กฎหมายจัดการอย่างเดียว เดี๋ยวไปดูเรื่องคดีหน่อยนะ
ท่านผู้ชมครับร้อยตำรวจเอกอธิพัฒน์อธิเมธีรพัฒน์นะครับ
พนักงานสอบสวนสพวังน้ำเขียวซึ่งเป็นเจ้าของคดี
บอกว่าตอนนี้ได้เรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำ
เฉพาะวันนี้สอบไปสี่ปากนะฮะ
ถ้ารวมแล้วตั้งแต่วันก่อนก็สิบกว่าปาก
คดีถือว่ามีความคืบหน้าไปมาก
สอบพยานครบหมดทุกปากทุกจุดแล้ว
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจจากแพทย์โรงพยาบาลมหาราช
เพื่อเอามาประกอบสำนวนคดีอาญา
แต่เบื้องต้นจะแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของสุนัข
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามเจ็ดเจ็ด นะฮะ
ฐานปล่อยประละเลยสัตว์มีโทษทั้งจำแล้วก็ปรับนะครับ
ก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยมาตกลงกันว่าจะเรียกร้องกันเท่าไหร่นะฮะ
ก็ต้องรอให้อาการของน้องบีบีดีขึ้นด้วยนะครับ
ความคืบหน้าก็คือว่าเราวันนี้เราสอบพยาน ทุกจุดแล้ว
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ
รอผลชนสูตรบาดแผลจากโรงพยาบาลมหาราช
ค่ะแล้วอันนี้มันจะเข้าข่ายการแจ้งข้อหาอะไรได้บ้างคะพี่ เบื้องเบื้องต้นใช่ไหมครับ
ต้นก็คือความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเจ็ดเจ็ดนะครับ

ผู้เสียหายกับทางเจ้าของสุนัขใช่ไหมครับ

ครับ จะมีเรียกไกล่เกลี่ย เอ่อ

ครับอันนั้นนั้นเป็นเรื่องของทางแพ่ง
เราก็ส่งนักข่าวของเรานะคะคุณพลอยสจีฤทธิสิน
ไปที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชศรีมา

ซึ่งก็ได้ไปคุยกับคุณแม่ของน้องบีบี
ค่ะ คุณแม่หญิงจันตระกูลนะคะ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้น้องบีบีอาการดีขึ้นตามลำดับ
คุณหมอที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาก็ผ่าตัดศัลยกรรมใบหู เย็บแผลให้น้องบีบีเรียบร้อย
นะคะแต่ตอนนี้ก็ต้องระวังเรื่องของแผลติดเชื้อต้องระวังอย่างใกล้ชิดสภาพจิตใจน้องบีบีมีกำลังใจที่ดีขึ้น
แข็งน้องบีบีบอกกับแม่บอกกับย่าเสมอว่า

ทางครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลน้องอย่างใกล้ชิด
เพราะบางครั้งน้องยังกลัวอยู่คุณภาคภูมิ
คือไม่อยากจะให้มีใครพูดถึงหมาพูดถึงสุนัข
พูดถึงหมาเนี่ยไม่ได้เลยนะยังภาวะอยู่
แล้วก็ไม่อยากจะให้มีใครไปทักหรือไปพูดถึงใบหูของน้อง
คือต้องให้น้องเขามีกำลังใจที่ดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ
คุณหมอบอกว่าก็กลัวว่าน้องบีบีจะมีปม
เพราะว่าน้องเป็นเด็กผู้หญิงอะนะคะน้องก็รักสวยรักงาม

แต่เชื่อว่าน้องจะผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปได้
ต้องให้กำลังใจกำลังใจสำคัญมาก
แม่ของน้องบีบีให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา
แบบพูดไปน้ำตาไหลไปอะค่ะพูดถึงเจ้าของสุนัขนะคะ
บอกว่าตอนนี้ไม่เห็นมีใครมาเยี่ยมน้องบีบีที่โรงพยาบาลเลย
ทางครอบครัวเสียความรู้สึกมากที่ถูกปล่อยประละเลย
อยากจะให้เข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่

แล้วโตขึ้นมาลูกก็อาจจะมีปมด้อย
อาจจะมีปมในใจอาจจะถูกเพื่อนล้อ

ที่ผ่านมาไม่เคยต้องการเงินทองจากเจ้าของสุนัขนะคะ
ขอแค่น้ำใจอะค่ะแค่มาถามถ่าย
แต่ตอนนี้ไม่มีเลย
สีของแผลนี่ก็ยังดีอยู่ค่ะ ส่วนเรื่อง สภาพจิตใจ
คือน้องจะไม่อยากให้อย่างที่พูดไปคือ
ไม่อยากให้ถามว่าหูน้องเป็นยังไงอะไรยังไง
นี่ก็จะอันนี้เริ่มติดใจอีกทีนึง
คุณหมอก็จะไม่อยากให้เด็กมีปมในการรักษาหูคุณหมอ

แล้วแบบ ลูกหนูเป็นลูกคนนะไม่ใช่ลูกหมา

ยายยากพี่พูดยากมากในสิ่งที่เขาถามว่าเงินทองเป็นสิ่งนอกกายหาไหนก็ได้
แต่ความรู้สึกคำว่าเพื่อนบ้านขอโทษมาเยี่ยมเยี่ยน
ตอบกลับมาหาบ้าง เงียบอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งที่เราก็สนิทสนมกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
เขาเห็นหนูตั้งแต่ตอนหนูคลอดเลยคลอดลูกน้องใหม่
เขาก็ยังมาเยี่ยมมาเยี่ยมแต่ว่า
พอเจอเหตุการณ์เนี้ยแบบ เขาเงียบอะทั้งที่มันมันไม่ใช่
มันต้องมา มาดูมาเห็นความรู้สึกของคนเป็นแม่คนหนึ่งอะแล้ว
ถ้าลูกหลานเขาโดนหรือตัวเขาโดนเองเขาจะรู้สึกอยากให้
อื่นมาเยี่ยมอย่างที่ ความรู้สึกหนูต้องการ
เขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ถ้ารู้สึกสักนิดอะจะ

คนมีหัวใจมีความรู้สึก แล้วปมที่ลูกหนูได้รับมันเป็นตลอดชีวิต มันไม่ใช่แค่ พอหายแผลปุ๊บเออลูกเรา อาการดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วอนาคตข้างหน้าจะโดนใครล้อหรือเปล่าโดนเพื่อนล้อไหมโดนอะไรไหมอะไรมันก็มีหลายๆอย่างตามกันมาค่ะ
วันนี้มีเจ้าหน้าที่จากสถานีอนามัยอำเภอวังน้ำเขียว
เดินทางไปติดตามความคืบหน้าอาการของน้องบีบีค่ะ
จากการสอบถามก็จะมีการเยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจของน้อง

ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยประเมินนะคะเรื่องของสภาวะจิตใจให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ

ส่วนสุนัขตัวที่กัดน้องบีบีจนหูขาดเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นสุนัขเพศผู้อายุแปดเดือนนะครับ
เป็นพันธุ์ไทยหลังอ่านผสมกับบางแก้ว

ค่ะบอกว่ายังไงก็ไม่ฆ่าหมาเด็ดขาด
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์เจ้าของหมาที่กัดน้องบีบี
เขาก็ยืนยันว่าเขาก็ดูแลเขาก็ช่วยเหลือนะ
เขาก็พร้อมจะช่วยเขาไม่ได้แบบปล่อยประละเลย

ใช่ ตัวนี้เลยค่ะ

คือเรื่องนี้นะถ้าจะมองในมุมว่าเด็กหรือว่าสุนัขที่ผิด

แล้วก็เพื่อนบ้านกันแล้วเคยเข้าไปในบ้านหลังนี้อยู่บ่อยนะคะ

ส่วนหมามันก็ตามธรรมชาติของหมานะ

จะอยู่ตัวเดียวหรือว่าเป็นกลุ่มก็แล้วแต่นะครับ

จะเป็นลูกเราหลานเราหรือว่าไม่ใช่
เป็นเพื่อนบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ที่สุดต้องช่วยกันดู

มันพร้อมจะเกิดเรื่องได้ตลอดเวลา

เราทำเป็นกราฟิกนะครับเพื่อ
ให้เห็นง่ายว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบไหนอย่างไรนะครับ
วันเกิดเหตุที่น้องบีบีถูกสุนัขเพื่อนบ้านกัดเนี่ย
คือศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
วันนั้นน้องบีบีก็เข้าไปเล่นที่บ้านของเพื่อนบ้าน
ปกติก็ไปเล่นที่บ้านของเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะครับ
ช่วงเที่ยงนะฮะน้องบีบีไปเล่นในบ้าน
หลังจากนั้นก็ เดินออกไปจากบ้าน
แล้วช่วงที่กำลังจะเดินออกไปจากบ้านเนี่ย
น้องได้ถือของเล่นไปด้วยนะฮะ
พอเดินออกมาสักประมาณสามเมตรนะฮะ
จากบ้านซึ่งอยู่ในพื้นในพื้นที่บ้านเนี่ยนะ

ของเล่นที่น้องถือมาก็หล่นลงพื้นนะครับ
น้องก็ก้มไปเก็บนะฮะ

เป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าตูบ

อยู่ใกล้พอดีก็กระโจนเข้าใส่น้องบีบีเลย

ห่วงของที่ตกอยู่ที่พื้นบ้าน

มันก็กัดเข้าที่บริเวณหัว

มันก็สะบัดไปสะบัดมานะครับ
น้องบีบีก็ส่งเสียงร้องกรี๊ดเสียงดังเลยนะครับ
ช่วงนั้น นางมนต์ที่เป็นเจ้าของหมานะ

แล้วก็ช่วยเหลือด้วยการใช้มือง้างปาก
ตูบออกจากหัวของน้องบีบีที่มันงับหูอยู่นะฮะ
ก็พบว่าหูข้างซ้ายของน้องบีบีเนี่ย
ขาดร่วงลงมาอยู่บนพื้น
ช่วงนั้นเธอก็บอกว่าก็ตกใจมากนะครับ

ที่ยายทวดของน้องบีบีก็จะวิ่งมาที่บ้าน
แล้วก็ให้ตาทวดของน้องบีบีพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วทางบ้านนี้เขาก็เอาหูไปให้ไง

ก็เหมือนทุกครั้งที่มีข่าวลักษณะแบบนี้ค่ะ
เจ้าของหมาก็ต้องดูแลหมาให้ดี
ถ้ารู้ว่าดุก็ต้องล่ามโซ่ก็ต้องดูแล ครับ
ส่วนเด็กผู้ปกครองก็ต้องช่วยกันเป็นห่วง
อย่าปล่อยให้เด็กไปเดินไปอยู่ใกล้หมานะคะเพราะว่าสัญชาติยานสัตว์น่ะ
เวลาเห็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่ามันก็โอ้โหข่มเลยอะ คือถ้าไม่นับเรื่องหมานะ เด็กสี่ขวบลูกหลานเราเนี่ยออกจากรั้วบ้านไปก็อันตรายทั้งนั้น นะคะ